เล่ร่อนคนนี้เมายาด้วยเมายาเสพติดด้วยเอามีดไปปักอกคนงาน
นี่คือคนงานของกรุงเทพมหานคร
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเข้าไปช่วยนะครับเข้าไปช่วยแล้วพยายามเรียก
อย่าหลับนะอย่าหลับนะเพราะถ้าหลับแล้ว หลับแล้วเดี๋ยวไปเลยครับ ไปเลย
หน่วยกู้ชีพเร่งประถมพยาบาลครับนะฮะ

คุณผู้ชมครับคือโดนมีดปักเข้าหน้าอกอะเป็นแผลชะกันฮะ
พลเมืองดีก็พยายามเรียกให้ได้สติอย่าหลับนะอย่าหลับเด้ออ้ายอย่าหลับเด้ออ้าย
นะครับผู้ชายได้รับบาดเจ็บนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยถูกคนเล่ร่อนเมายาเสพติดใช้มีดนะครับแทงเข้าที่อกเหนือขั้วหัวใจ
เลือดออกพลักพลักพลักพลักชีพจรอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงนะครับต้องรีบส่งโรงพยาบาลครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มของคืนวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาในซอยวัดปฐุมคงคา
ตรงท่าน้ำสวัสดีนะนะใกล้กับป้อมตำรวจชุมชนเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชม
ตำรวจนะครับแม่ก็นะครับไปที่เกิดเหตุทีมข่าวก็ไปที่เกิดเหตุไปคุยกับพนักงานกวาดถนนนะครับ
ของกรทมท่านหนึ่งทราบว่าคนที่ถูกแทงชื่อนายโอ๊บนะครับนายโอ๊บอาการปลอดภัยแล้วครับ

เออแต่ต้องนอนโรงพยาบาลอยู่นะดอม วันเกิดเหตุในโอ๊บถูกแทงแล้วพยายามไปที่ป้อมตำรวจ ครับ
แต่ไม่เจอใครไม่เจอใครเสร็จปั๊บก็มาขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงนะฮะเธอก็พยายามช่วยห้ามเลือดห้ามเลือด
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ ระหว่างนั้นก็ถามจนทราบว่าในโอ๊ตถูกคนเร่ร่อนเมายาเสพติด อืม
ใช้มีดแทงซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ทีมข่าวไปต่อครับไปต่อที่สนพระพลาชัยสอง
ครับตำรวจให้ข้อมูลว่าตามไปจับชายเล่ร่อนได้ที่บ้านเช่า
จับได้แล้วนะ สอบสวนชายเล่ร่อนยืนยันว่าผมไม่ได้เมายา
ไม่ได้เสพยาแต่ในโอ๊ปเนี่ยมาพูดจาดูถูกเขา
กล่าวหาว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรอกค่าเช่าบ้าน
นะครับก็เลยบันดาลโทษะเอามีดแทงหน้าอกไปครั้งหนึ่ง
ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนวัดปฐุมคงคานะครับ
ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อกี้เบิร์ตฝากให้ฝากให้อีกที
อืมเข้ามาแก้ไขปัญหาคนเล่ร่อนหน่อย
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ
คนเล่ร่อนที่ก็ไม่รู้ไปเอาตังค์ที่ไหน

เขาจะปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เสพยา
แต่ว่าชาวบ้านบอกมีมันมี
คนเล่ร่อนที่เสพยาด้วยนะครับ
ชาวบ้านบอกพวกเขาไม่รู้
ว่าจะตกเป็นเหยื่อวันไหน